คุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องขำกันบ้างดีกว่านะคะ
โป่งหินเหล็กไฟช่วงนี้โดนแซวบ่อยเหลือเกิน
เพราะว่าตอนนี้ค่ะนั่งแท่นเป็น เอฟ ซี number one น้องแองจี้และลูกสาวที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัวเป็นศิลปินตามรอยคุณพ่อโป่งค่ะ
ก็มีโอกาสได้เจอตำนานวงร็อกของประเทศไทยนะคะ ทั้งทีก็เลยขอคว้าตัวพี่โป่งเนี่ยมาถามถึงเรื่องงานพี่โป่งนิดนึงละกัน
พี่โป่งบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะโดนพิษโควิดเล่นงานค่ะเหมือนศิลปินคนอื่นเลย
แต่หลังจากสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นช่วงนี้ทำให้เริ่มกลับมารับงานร้องเพลงได้แล้วนะคะ
พี่โป่งบอกว่างานช่วงนี้เป็นงานที่รับไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วพร้อมแอบบอกข่าวดีนะไปถึงแฟนเพลงของวงหินเหล็กไฟว่ามีลุ้นเหมือนกันนะจ๊ะ
แฟนๆมีลุ้นคอนเสิร์ตใหญ่วงหินเหล็กไฟนะคะเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของวงจ้า
ก็ยังเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเก่าๆที่เขา เลื่อนมาในช่วงโควิดแล้วก็คอนเสิร์ตใหม่ที่เติมเข้ามานะครับ จะได้เห็นไหมคะบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้ง คือจริงๆคุยกับ กับทาง อาร์ เอส ไว้นะครับว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ นะครับ ประมาณคือมัน
พร้อมครับผ่านมาแล้วสามสิบปีอะคิดดูดิมันก็เป็นที่น่าภูมิใจครับ
จริงแล้วขอขอบคุณผ่านทางนี้เลยทางไทยรัฐนะขอบคุณมาก
ที่แฟนเพลงทุกคนทุกประเทศที่ยังติดตามไปให้กำลังใจกันทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ต หนูเนี่ยแหละค่ะ คนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับพี่โป่งนะคะ ไปไปไปลง นรกซะเธอที่รัก ฉันจะ ลงโทษเธ อ โอ้ยังไม่ไปค่ะยัง ไม่ไป นะคะ ก็ติดตามผลงานของพี่โป่งได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ เออ ที่รักฉันจะลงโทษเธอ เมื่อไหร่แจ๊กกะ ลีนจะไปสักทีอะคะ อ๋อยังยังยัง